ท่านผู้ชมครับมีหญิงคนหนึ่งอายุสิบเจ็ดปีนะครับ
ร้องทุกข์มายังแฟนเพจไทยรัฐทีวีนะครับ
บอกว่าเธอเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุ
ถูกสาวธอมคนหนึ่งขับรถเก๋งตัดหน้าจักรยานยนต์ของเธอ
โดยไม่เปิดไฟเลี้ยวมีภาพจากกล้องวงจรปิดชัดเจน
ทีนี้พอเธอถูกตัดหน้าปุ๊บรถล้มมากันสองคน
คนนึงก็ถูกเหยียบเข้าไปจนนิ้วมือหัก
ทีแรกคนขับรถลงมาก็มาดูนั่นแหละ
แล้วก็บอกว่าไม่เป็นไรน้องเดี๋ยวไปโรงพยาบาล
เดี๋ยวพี่รับผิดชอบดูแลค่ารักษาอะไรให้
ไปโรงพยาบาลรักษาอะไรเรียบร้อยเบ็ดเสร็จเนี่ยสามหมื่นได้

ใช่ค่ะตอนอยู่โรงพยาบาลบอกว่าพี่ไม่ได้เอาตังค์มา
เดี๋ยวกลับไปเอาตังค์ที่บ้านทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้
น้องเขาก็รอกลับไปเอาตังค์ที่บ้านสามเดือนนะคะ

ไปดูนะครับภาพวงจรปิดนะครับเหตุการณ์ช่วงที่เกิดขึ้นนะครับ
นี่ฮะ จะเห็นว่าคนขับรถเนี่ยลงมาดูอ่าก็เป็นหลักฐานนะครับว่ารถคันนี้กับผู้หญิงคนนี้นะที่เป็นคนขับที่เป็นสาวทอมนะครับตามที่ผู้เสียหายบอกภาพจากกล้องวงจรปิดก็จะเห็นนะฮะจักรยานยนต์ที่มีผู้หญิงสองคนมาด้วยกันนะครับ
กำลังขี่ผ่านหน้าหมู่บ้านธนโชธในพื้นที่ตำบลกลุ่มหักอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีนะครับ รถยนต์สีขาวป้ายทะเบียนหกกไก่ก
เลี้ยวตัดหน้าซึ่งในกล้องชัดเจนว่าไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวนะครับทำให้เบียดจักรยานยนต์เขาล้มลงแล้วช่วงที่ล้มลงเนี่ยล้อรถยนต์ไปเหยียบมือของเด็กวัยสิบเจ็ดปีนะฮะเด็ก สาวที่นั่งซ้อนท้ายจนกระดูกนิ้วชี้มือขวาของเขาหักเลยนะครับ ค่ะ อืม
หลังจากนั้นก็พาสาวสิบเจ็ดที่บาดเจ็บนิ้วมือหัก
แล้วก็พี่สาวที่เป็นคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย
ขึ้นรถยนต์ของตัวเองไปแล้วพาไปส่งโรงพยาบาล

จอดรถดูแลช่วยเหลือพาเขาส่งโรงพยาบาล
พอไปถึงโรงพยาบาลหมอเขาก็ช่วยรักส่งรักษาอะไรให้
ธอมคนนี้บอกว่าโอ้โหเดี๋ยวพี่จ่ายค่ารักษาให้
แต่ว่าตอนนี้พี่ไม่มีเงินเดี๋ยวพี่กลับไปเอาเงินที่บ้านก่อน

บอกว่าเดี๋ยวอีกครึ่งชั่วโมงพี่มาเวลาผ่านไปเกือบชั่วโมงก็ไม่มาครับ
ผู้เจ็บเนี่ยเขาก็โทรไปตามก็ติดต่อไม่ได้อีกเลย
แล้วเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อสิบสี่พฤษภาคมนะครับ
มาเกือบเดือนแล้วก็ยังติดต่อไม่ได้

หายไปเลย จนเขาเอาคลิปมาร้องกับไทยรัฐทีวีนะครับ
เพราะค่ารักษาพยาบาลในวันนั้นรักษาไปแล้วไง
แต่คุณบอกจะกลับมาไม่กลับมาก็ต้องจ่ายไปก่อน

นี่ฮะคุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวของเรานะครับ
ไปคุยกับน้องอายุสิบเจ็ดปีผู้บาดเจ็บนะฮะ
ที่ถูกล้อรถของสาวธอมเหยียบนิ้วจนกระดูกหักครับ

เพราะว่าต้องจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองทั้งหมดนะครับ
แล้วอะนะ ซึ่ง คนขับรถคนนั้นบอกว่าจะออกค่ารักษาพยาบาลให้
แต่หนีไปเลยตั้งแต่วันเกิดเหตุพยายามติดต่อร่วมเดือนแล้ว
ติดต่อไม่ได้ วันเกิดเหตุเธอขับรถมากัน
มาถูกเลนด้วยแต่รถคันนั้นตัดหน้าแบบกระชั้นชิด
แล้วก็ลงมาบอกว่าพี่คุยโทรศัพท์อยู่พี่เลยไม่ทันเห็นน้อง
ก็เลยอยากจะสื่อไปถึงผู้หญิงคนนี้นี่ฮะเขามีภาพเพิ่มเติมด้วย
ผู้หญิงคนนี้สาวธอมคนนี้ย้อมผมตรงนี้ด้วยเนี่ย
ยังไงถ้าดูอยู่เนี่ยติดต่อผู้เสียหายเขาหน่อยนะ
ค่ารักษาพยาบาลต้องช่วยเหลือเขา
บอกว่าเดี๋ยวพี่มาจ่ายตังค์ให้แล้วเดี๋ยวพี่ขอกลับไปเอาตังค์ที่บ้านก่อนขอเวลาครึ่งชั่วโมงหนูก็ รอค่ะประมาณเกือบชั่วโมงอะค่ะทีนี้เขาก็ไม่กลับมาแล้วเขาก็ให้เบอร์ทิ้งไว้ หนูก็โทรกลับไปอะค่ะก็ติดต่อไม่ได้เลยจนถึงวันนี้ค่ะ อยากให้เขามาช่วยค่ารักษาค่ะเพราะว่าตอนนี้หนูก็ หนูใช้

ว่าทะเบียนรถของสาวธอมคนนี้เป็นทะเบียนปลอมอีกนี่ครับทุกผู้ชมครับเผื่อใครเจอนะครับแล้วรถคันก่อเหตุเช็คไปแล้วก็ไม่ใช่รถของสาวธอมคนนี้คาดว่าจะเป็นรถของเพื่อนอาจจะขับรถเพื่อนมาใครเป็นเจ้าของรถคันนี้หรือว่าสาวธอมคนนี้ถ้าท่านดูอยู่นะครับท่านติดต่อผู้เสียหาย
หรือว่าตำรวจในพื้นที่ก็ได้นะครับที่สระบุรีนะฮะที่หนองแค ข้อเท็จจริงเป็นยังไงจะได้ชี้แจงกันไปนะเมื่อวานนี้ ทางผู้เสียหายบอกว่าได้ลองโทรไปหาสาวทอมคนนี้อีกครั้งตามเบอร์ที่ให้ไว้ คราวนี้มีคนรับสายนะ แต่พอได้ยินเสียงของอีกฝ่ายหนึ่งพูดเนี่ย เใช่ค่ะ หมือนกับจำเสียงได้หรือยังไงไม่รู้เขาตัดสายทิ้งไปเลย ก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ยช่วยติดตามตัวให้ได้เพราะว่าฝ่ายผู้เจ็บเขาบอกว่าครอบครัวเขาก็ไม่ได้มีสตางค์นะ
แล้วลูกเนี่ยยังต้องรักษาต่อไม่ใช่ว่าหายแล้วนะตอนนี้ยังต้องรักษาต่อไม่รู้ว่านิ้วที่หักเนี่ยจะกลับมาเป็นปกติหรือเปล่า ตายยังหมดครับตำรวจไม่มีอะไรมาตามให้เลยครับ ผมอยากร้องความเป็นธรรมด้วย ผมพูดไปเมื่อเมื่อเช้าเมื่อวานผมก็โทรไปหาตำรวจเขาบอกว่า ผมก็รอก่อนรอเขายังไม่ส่งมาเรื่องมาที่ว่าจากเอสแล้วผม
ก็ไม่มีเงินว่าจะเอาที่ไหนไปผ่ากระดูกลูกออกก็จะทำไงว่าอย่างนี้ ก็ หญิงสาวคนนี้นะครับ ตามรูปร่างลักษณะก็เป็นสาวทอม
ย้อมผมสีทองอายุประมาณสักยี่สิบไม่เกินสามสิบเนี่ยฮะเผื่อใครพบเห็นนะครับ
ท่านก็แจ้งเบาะแสได้ที่สพ สพหนองแคที่สระบุรีนะฮะ นะคะ
หรือว่าถ้าเจ้าตัวดูอยู่ก็ติดต่อเจ้าหน้าที่หน่อย
ผ่านไปหนึ่งเดือนแล้วนะคะแล้วเขาจ่ายเงินค่ารักษาไปแล้ว